คดีกำนันนกนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญมากที่สุดที่จะสามารถช่วยไขคดีนี้
ก็คือกล้องวงจรปิดสิบห้าตัวตกลงสิบห้าตัวนะฮะ
ที่อยู่ภายในที่เกิดเหตุซึ่งสามารถจับได้อย่างชัดเจน
ทำให้สองทุ่มวันนี้ จะมีการแถลงทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ค่ะ
บอกเลยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ย
การกู้ไฟล์ภาพที่ไปแช่น้ำลักษณะนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้น
ปกติคือตากฝนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับทีมพิสูจน์หลักฐานนำเครื่องบันทึกข้อมูลวงจรปิดนะครับ
เซิร์ฟเวอร์ในบ้านกำนันนกเนี่ยนะฮะจุดเกิดเหตุ
ยิงสารวัตรแบงค์มาส่งมอบให้คณะทำงานชุดคลี่คลายคดี
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับ
โดยทางรองโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรอง

กล้องวงจรปิดในบ้านกำนันนกครับมีทั้งหมดสิบห้าตัว
ตอนนี้กู้ข้อมูลได้
ตัวหลักฐานเนี่ยเอาไปตรวจสอบที่ภาคเจ็ดแล้ว
ส่วนกล้องอีกสองตัวครับอยู่ในระหว่างการกู้ข้อมูล

ซึ่งภาพจากวงจรปิดทั้ง สิบสาม ตัวชัดเจนมาก
ช่วงค่ำวันนี้ฮะฟังเสียงทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ ชัดแจ๋วชัดแจ๋วครับร้อยชัดเจนครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสิบสามตัวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะในสิบสามตัวเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับส่วนอีกสองตัวก็เดี๋ยวกำลังดำเนินการอยู่ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ
ก็ในงานทั้งหมดในบ้านทั้งหมดแต่เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างใครอยู่ไหนบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับถ้าที่ฟังเบื้องต้นนะครับจากการรายงานก็บอกว่า
ตอนเกิดเหตุก็แตกกระเจิงก็วิ่งหนีกันหมดนะครับ
ผมแถลงให้ฟังในตอนช่วงค่ำแล้วกันนะครับ

แหละนะครับว่าอะไรเป็นอะไร
เนี่ยนะครับจับตาดูให้ดีสองทุ่มวันนี้นะครับ

ข้อมูลวงจรปิดในบ้านและนอกบ้าน

ต้องมีการโคลนนิ่งไฟล์ให้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่สมบูรณ์ก่อน

อาจทำให้ไฟล์หรือภาพบางช่วงหายไป
จึงต้องรอขั้นตอนให้สมบูรณ์ที่สุด
คาดว่าเย็นนี้จะเห็นภาพครบถ้วนนะฮะช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ
สำหรับการกู้หลักฐานสำคัญชิ้นนี้อย่างที่ผมบอกไปครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

บอกว่าการกู้เซิร์ฟเวอร์ที่ถูกแช่น้ำมาหลายวัน

เพราะว่าปกติภารกิจที่เคยได้รับครับ
เป็นเซิร์ฟเวอร์หรือกล้องวงจรปิดตากฝนนิดหน่อย
หรือว่าอาจจะถูกถอดออกไปกระทันหัน

แต่ไม่ใช่การเอาไปแช่น้ำคือไปโยนทิ้งแบบนี้ครับ
มาถูกวิธีคือเก็บโดยไม่เอาน้ำออก
เพราะหากเอาน้ำออกไปพอเครื่องแห้งจะเกิดสนิมครับ

คนก็มีวิจารณ์เหมือนกันนะคะว่า

เพราะว่าเขาต้องทำอย่างระมัดระวังมาก ที่สุด เขา มีวิธีการ

นำเครื่องบันทึกภาพรุ่นเดียวกันเนี่ย

แบ่งเป็นชั่วโมงหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบหก ชั่วโมง

ซึ่งผลทดสอบปรากฏเป็นไปด้วยดีครับ
ก่อนเข้าห้องแล็บใช้วิธีการเป่าให้แห้ง

ทั้งนี้หากเทียบกับคดียิงนายกเทศมนตรีสงขลาเมื่อปีห้าห้าเนี่ย

แต่เจ้าหน้าที่ก็กู้กลับมาใหม่หมดนะฮะ
แต่ว่าทางนี้อย่างที่ตำรวจท่านบอกนะครับ
เอาไปแช่น้ำนี่ก็โหเป็นเป็นงานหินเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าสามารถทำได้อย่าง ทำได้อย่างแบบเรียบ